เอาล่ะค่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันบ้าง
อันนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันดูว่าเหตุการณ์แบบนี้ใครผิด
มีรถคันหนึ่งขับเข้าไปในซอยลาดพร้าวนะคะ
แล้วก็จะไปจอดริมถนนที่อยู่ในซอย
มีเก้าอี้พลาสติกอยู่อยู่ข้างทาง
แล้วเธอก็ขับรถไปชนเก้าอี้พลาสติกอันนี้
จังหวะนั้นนะคะมีคนที่อยู่ในร้านอาหารนะวิ่งออกมาทันทีเลย
มาด่าแล้วทำท่าจะเอาเก้าอี้พลาสติกเนี่ยฟาดใส่อีกด้วย
อยากให้ไปดูเหตุการณ์ตอนนี้กันหน่อยค่ะ

จอด เขาให้เขาให้ไป ไม่รู้ค่ะ ฮะเขาคืออะไรอะ
อะไรค่ะขอโทษนะคะไม่รู้
ค่ะ อ๋อเขา

ถึงเขาเอาเก้าอี้มามาจองที่เอาไว้หรือยังไง
ใช่ ประมาณนั้นหรือเปล่า

เออมันมีเก้าอี้พลาสติกสีฟ้าๆเขียวๆเนี่ยวางอยู่เห็นไหมคะ
แล้วเขาก็กำลังจะหาที่จอดแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงนี้

อ่าเธอก็เลยมาจอดสรุปว่าคือชนเก้าอี้พลาสติกอันนี้ไป
แล้วจังหวะนั้นก็มีคุณลุงคนนี้ค่ะเดินออกมามาพูดอะไร
คือคนที่ขับรถเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำผิดอะไร

ยังงงอยู่นะคะสุดท้ายแน่นอนถูกด่าแล้วล่ะ
ก็เลยหัวเราะแล้วก็ขับรถออกไป
แต่ชายคนนี้สิพอเห็นแบบนั้นปุ๊บปรีเข้ามาจากร้านอาหารตะโกนว่า
ขออภัย มาจอดรถลงมาลงมาจอดทำไม
ไอ้ตัวเงินตัวทองอันนี้พูดสุภาพแล้วนะ

ที่เป็นร้อยไม่จอดมาชนเก้าอี้มาชนเก้าอี้กู
ฝ่ายคนในรถได้ยินแบบนี้เริ่มตกใจแล้วล่ะ
แล้วก็รีบขอโทษเลยนะคะ แล้วก็ขับรถออกมา ครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเพราะว่าสองสามีภรรยาที่อยู่ในรถ
เขาจะไปทำธุระในซอยลาดพร้าวร้อยเจ็ด
ก็จะไปจอดรถริมถนนเขาก็ไม่ได้สังเกตหรอก
มันมีเก้าอี้วางอยู่ก็เลยขับไปชนเก้าอี้เข้า
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลยออกมาจากร้านอาหาร
ปรีตรงเข้ามาเลยมาด่าด่าแล้วก็ทำทีนี่นี่จะฟาดเก้าอี้ใส่ ครับ
ประเด็นเนี่ยอย่างที่เธอบอกไปได้ยินไหมไม่รู้ค่ะ

ใช่ เขาไม่รู้หรอกว่านะคะว่าตรงนี้ห้ามจอด อืม
เขาก็ยอมรับว่าอาจจะผิดไปที่ไปชนเก้าอี้โดยไม่ได้สังเกตให้ดี
แต่ก็ควรจะพูดดีๆไหมอะ

เพราะว่าตามคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นมุมอับ

ตอนที่ลุงคนนี้เดินออกมาจากร้านเนี่ยมาชี้ชี้ชี้ชี้เนี่ย

แต่กลายเป็นว่าไปชนเก้าอี้ซ้ำไง
พอชนปุ๊บไม่ได้พูดดีใส่
แถมยังข่มขู่จะทำร้ายกันแบบนี้นะคะ

เอาล่ะการวางสิ่งของริมถนนเพื่อจองที่จอดรถเนี่ยถือว่ามีความผิดนะคะ

ตามพรบจราจรทางบกและพรบรักษาความสะอาด
เป็นหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศกิจ

อันนี้ไม่รู้โมโหเพราะว่าเขาไปเฉียวเก้าอี้
โมโหที่เขาเอารถไปจอดตรงนั้น

แต่ย้ำนะเอาสิ่งของไปจองที่ในที่สาธารณะคุณผิดนะ

มันเป็นที่ที่ใครก็จอดได้ถูกไหม